พอปัดฝุ่นเอากลับมาใหม่กลายเป็นว่า
อำเพชรบุรีเขาก็มีเหมือนกัน
หนังกลางแปลงไปฉายริมทะเลโอ้โห
แล้วนี่ค่ะกลางวันแสกไม่ต้องกลางคืน

นักท่องเที่ยวเอ่ยคนในพื้นที่เอ่ยปูเสือรอเลย
โอ้โหเป็นไอเดียที่แบบเนี่ยเห็นไหม
คือต่อยอดมาเนี่ยเห็นไหม กลางวันมันก็มอง
เห็นใช่ไหมหนังกลางแปลง เออใช่มองเห็นค่ะมองเห็น นะคะ อ๋อ นี่แหละค่ะอะแม้แดดจะร้อนถามว่า จอมันใหญ่อะก๊อฟ เออ
บอยันนะจ๊ะนักท่องเที่ยวแล้วก็ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเลยค่ะ
เอาเสือมานั่งดูปูดูหนังกลางแปลงแบบนี้ค่ะ
ภายในงานเนี่ยยังมีบูธอาหารนานาชนิดให้เลือกตามใจชอบด้วยนะคะ

ปุ้ยว่าพี่เบิร์ตเนี่ยพุ่งมาที่บูธนี้ก่อนเลยนะ

ตกกลางคืนน่าจะเป็นแบบว่าลานแบบปาร์ตี้

เอาล่ะเป็นการจัดหนักจัดเต็ม

หลังจากที่สถานการณ์โควิดเนี่ยโอเคคือมันเหมือนกับว่า
อาจจะกลายมาเป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วนะคะ
และที่สำคัญเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ด้วยนะคะ
ดีนะคะเรื่องดีแบบนี้เราก็อยากนำเสนอ
แล้วก็อยากบอกต่อด้วยหนังกลางแปลงออนเดอร์บีชกลางวันแสกแบบนี้
คือนั่งดูกับเพื่อนมันฟินนะ นะ เสือกันเนอะ ป๊อปคอร์นไม่ต้อง

หมึกปิ้งนะไอ้หมึกแห้งนะ น้ำจิ้ม

แถวบนจะแพงแถวล่างดีกว่า